กำลังจะทำข้าวทั้งหมดนะครับ
เพื่อให้ทางทางอาสาสมัครด่านหน้าได้ได้รับประทาน
รวมไปถึงในเรื่องของการจัดหาให้กับศูนย์อพยพทั้งหมด
ตรงนี้กำลังทำครัวกันอยู่นะครับอ่าฮะนะฮะก็จะเห็นตรงนี้ด้วยว่า

โดยมีรถต่างๆนะครับแล้วก็
เนี่ยรถเข้ามาวันนี้เป็นวันที่คึกคักที่สุด
แล้วครับที่เราตั้งแต่เราตั้งศูนย์ต้องรอดมา
นะครับตอนนี้ตรงนี้เรากำลังจะจัดเข้าไปในพื้นที่
อันนี้คือไปที่วัดสังฆราชาที่เห็นข้าวอยู่นะครับ
กำลังจัดจัดข้าวกับไข่เข้าไปเพราะที่นั่นมีโรงครัวอยู่แล้ว
แต่ไม่มีวัตถุดิบเรากำลังจัดวัตถุดิบให้

แล้วก็เราก็พยายามทำการจัดของทุกอย่าง

ซึ่งศูนย์ที่เรามีตอนนี้มีที่
อย่างที่เห็นก็จะมีวัดสังฆราชา ห้าร้อย คน
วัดลานบุญห้าร้อยคน วัดลาดกระบังห้าร้อยคน
โรงเรียนคลองบางกระบือโรงเรียนเตรียมปริญญา
สารพ่อหลวงวัดบางสลงในบางสลงนอก
วัดบางพลีใหญ่ในและก็ศูนย์อพยพที่บางปลา
ทั้งหมดเนี่ยรวมแล้วประมาณ สองพันห้าร้อย คนโดยประมาณ
นี่ คือจำนวนของชาวบ้านที่มาอยู่ที่ศูนย์ อพยพใช่ไหมฮะค่ะโอ้โหคุณชัยจะไปช่วยทั้งหมดเลย

นี่คือจำนวนของชาวบ้านที่มาอยู่ที่ศูนย์อพยพใช่ไหมครับ

ใช่ครับทั้งหมดนี้คืออยู่ที่ศูนย์อพยพครับ
ซึ่งในพื้นที่เหล่านี้กำลังสร้างระบบการจัดการอยู่แต่ละแต่เรา
ไปเห็นที่เราไปเห็นที่หน้างานมาแล้วนะครับว่า
ยากันยุงยังไม่มีบางที่ยังไม่มีน้ำดื่ม
ที่ยังไม่มี อาหาร
ที่ยังไม่มีของที่ใช้ที่จำเป็นผ้าอนามัยนมเด็กนะครับ
ของเหล่านี้เราพยายามจัดหาให้ได้ภายในคืนนี้ทั้งหมดนะครับซึ่งครับ
จากผู้บริจาคที่เป็นขาประจำของศูนย์เราอยู่แล้วนะครับผม
ซึ่งก็จะเห็นว่าอาสาสมัครทั้งหมดนี้เป็นอาสาสมัครหมดเลย
มีความวุ่นวายพอสมควรในการจัดการในการพยายามที่จะส่งของเข้าพื้นที่
และและอื่นอย่างที่เห็นกันอยู่ครับตรงนี้

เผื่อคุณผู้ชมที่ติดตามชมของเราอยู่ข่าวของเราอะค่ะ
อยากจะส่ง ความ ช่วยเหลือไปค่ะตอน นี้เหรอครับ

เราขาดพวกน้ำที่เป็นเครื่องดื่มชูกำลังน้ำหวานนะครับ

ผ้านะครับผ้าขนหนูครับเพราะเขาเขาต้องอยู่กับสารเคมี
เขาใช้ผ้าขนหนูที่ต้องชุบน้ำหรือผ้าเย็นขนาดใหญ่นะครับ
เก้าสิบห้า เพราะว่าทุกคนต้องทำงานอยู่ในสารเคมีตลอดเวลา

แล้วก็จะมีในเรื่องของของขนมเด็กนมผ้าอนามัยยากันยุงสำคัญมากครับ
เพราะทุกคนอยู่ในพื้นที่เปิดในศูนย์อพยพทั้งหมด นะครับ อืม
แล้วก็ที่เหลือก็จะเป็นในเรื่องของ พวกผ้าอ้อมผู้ใหญ่ผ้าอ้อมเด็ก
แล้วก็แล้วก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็นพวกวัตถุดิบอย่างเช่นข้าวกับไข่สำหรับโรงครัวสองที่
คือที่วัดลานบุญกับวัดสังฆราชาครับผม
เอาเอาไปช่วยเหลือได้ตรงไหนบ้างครับคุณชายฮะหรือว่าติดต่อช่องทางไหนได้บ้างครับ
ถ้าเป็นทางเรานะครับถ้าถ้าอยากจะง่ายก็ติดต่อทางเพจนะครับ
ศูนย์แปดศูนย์ ศูนย์ศูนย์ศูนย์ สี่ห้าหกหก นะครับ หรือ ขอย้ำอีกรอบ อ่า ครับ
นะ ศูนย์ แปด ศูนย์ ศูนย์ ศูนย์ ศูนย์ สี่ ห้า หก หก นะครับแล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็คือก็สามารถบริจาคได้นะครับในบัญชีนะครับ ครับ ค่ะ
ซึ่งสามารถติดตามได้ทางเพจเหมือนกันแล้วก็ แล้วมีในส่วนของในแต่ละพื้นที่นะครับ
ทั้งวัดสังฆราชาวัดลานบุญ วัดลาดกระบัง วัดทิพาวาส
รวมไปถึงถ้าเป็นในส่วนของพื้นที่สมุทรปราการ
ที่ที่สามารถแจกจ่ายของให้ในทุกจุดได้คือ
บางทีใหญ่กลางครับผมตรงนี้จะเขาจะช่วยกระจายของได้ดีครับ
คุณชายอดำได้เข้าไปในจุดพื้นที่ที่เกิดเหตุบ้างหรือฮะหรือว่าระแวกที่กลิ่นควันอะไรพวกนี้มันออกมาเยอะ
เรามีเจ้าหน้าที่อาสาสมัครครับที่ที่ลงไปที่หน้างานเห็นตั้งแต่ในทุกพื้นที่นะครับ
แต่ว่าตัวผมเองเนี่ยพอดีว่าเราต้องมาช่วยบริหารจัดการตรงตรงนี้ให้ให้พยายามส่งของให้ได้เร็วที่สุดนะครับ
บริหารจัดการอาสาจัดการคลังจัดการเขาเรียกฟลีตรถหรือว่ากลุ่มกลุ่มรถยนต์อาสาสมัครที่ที่จะเข้าพื้นที่ต่าง
ต่างนะครับดังนั้นก็จะอยู่หลังบ้านซะเยอะครับผมตรงนี้ ค่ะ แต่นี้แต่นี้
ทีมงานมากเลยก็ฝากด้วยนะคะ

พร้อมที่จะส่งความช่วยเหลือไปให้เพิ่มเติมนะคะ ครับ
ขอบพระคุณแทนทุกคนด้วยนะฮะขอบพระคุณนะครับ